คุณผู้ชมมาดูหน่อยค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะโอ้โห อ่า
มันกลายเป็นเหตุที่แม่แบบใจสลายเลย จู่ๆกระบะขับมาจอดหน้าบ้าน เออ
อยู่ไหน แค่ถามประโยคนี้อ้นกำลังตอบกลับไปมีอะไรปั้ง ฮะ
ปั้งปั้งปั้ง รัวยิงอะเนี่ยเนี่ยด้านหลังของเราเนี่ยค่ะ
ทำไม ใช่ทำไมถึงเหี้ยมแบบนี้แล้วก็รัวยิงต่อหน้าแม่แบบนี้ ด้วย
ครับเหตุการณ์นี้เนี่ยคนที่ก่อเหตุนะอุ้ยเขาเป็นทั้งน้องของกำนัน
เป็นน้องของนายกอบตในพื้นที่ด้วยอะ ใช่ค่ะ น้องคนใหญ่คนโต
พอฟังแบบนี้แล้วคุณผู้ชมคิดภาพตามเลยเฮ้ยจับตัวได้ยังคนก่อเหตุ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนี่ดูสภาพศพก่อนศพของอ้นที่โดนยิงค่ะคุณผู้ชม
แล้วโดนยิงต่อหน้าแม่เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงสายสาย
เมื่อวานนี้สิบโมงค่ะตำรวจสพทุ่งใหญ่เนี่ย
ก็ไปตรวจสอบนะเพราะว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในพื้นที่หมู่หก
ที่ตำบลกรุงหยันของอำเภอทุ่งใหญ่ของนครศรีธรรมราช เอ้า
มันอยู่ใกล้กับสวนยางเลยนี่ใช่ค่ะคนตายเนี่ยนอนอยู่
คนที่โดนยิงเนี่ยคือนายสมพรชูวงหรือว่า
อ้นอายุสามสิบปีโดนยิงเข้าไปด้วยปืนเก้ามอมอ
ทั้งหมดห้านัดเอวน่ะสองชายโครงขวาหนึ่งกลางหน้าอกหนึ่ง
ต้นขาซ้ายอีกหนึ่ง คนยิงกะเอาตายอะดอม

ถ้าโดนห้านัดขนาดนี้แล้วก็ไปดูตรงที่เอวของอ้นเนี่ยนะ
ปรากฏว่ามีมีดมีดแปดนิ้วเนี่ยเหน็บอยู่
แล้วก็เจอปลอกกระสุนปืนตกอยู่หกปลอกด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เก็บทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ทีนี้คนที่สะเทือนใจแล้วก็รับไม่ได้มากที่สุดคือผู้เป็นแม่
แม่คือนางบุญศรีฉิมเรืองค่ะคุณแม่บอกว่าหู
คือใจจะสลายเป็นลมเห็นลูกแบบนี้ดูสิ
แม่นี่นั่งให้สัมภาษณ์ไม่ได้เลยนะต้องนอนแล้วก็ดมยาดมยาเนี่ย

แม่เล่าให้ฟังแม่น่ะอยู่กับอ้นแค่สองคนแม่ลูกลูกเอ้ย
แล้วสิ่งที่แม่เห็นเนี่ยนะเมื่อวานเนี้ยมีกระบะขาวคันหนึ่ง
เป็นรถของไอ้เจิดอะขับมาจอดหน้าบ้าน
แม่รู้เลยเหรอของเจิดใช่แม่รู้
เพราะว่าเจิดน่ะลงจากรถมาแล้วก็มาเรียกลูกแม่ไอ้อ้น
มึงออกมานี่ ลูกแม่น่ะแค่ถามประโยคนี้ อืม
ทำไมมีอะไร ใช่
แค่นั้นยังไม่ได้คุยอะไรกับเจิดเลยแล้วเห็นเจิดที่มาไหม
เราทำกราฟิกให้ดูเนี่ย ใช่ค่ะ ปัง ใส่ไอ้โม่งด้วย
ปั้งเจิดยิงอ้นก่อนสองนัด
แม่วิ่งมาแล้วแม่ก็บอกว่าอย่ามายิงลูกแม่ทำไม
แต่ว่าเจิดไม่ฟังยิงซ้ำไปอีกปั้งปั้งไปอีกสองนัด
แม่เห็นต่อหน้าต่อตายกมือไหว้
ยกมือไหว้เจิดแบบนี้อย่าทำลูกแม่เลยอย่าทำลูกแม่เลย
เพราะว่าจังหวะนั้นน่ะเจิดเอาปากกระบอกปืน
เจาะหัวลูกแม่แล้วไงจะยิงซ้ำแล้วไงพอแม่ยกมือไหว้อะคือเหมือนกับเจอ
ครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ
แต่ว่ามาทำอันนี้มันไม่สมควรนะ
ครับคุณผู้ชมฮะไปบ้านในเจิดเลย

คุณโบเธอบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยสามีเธอเจิดนะ
กลับไปตั้งหลักก่อนหลบไปก่อนหลบไปตั้งหลัก
แต่เตรียมตัวจะมอบตัวกับตำรวจนะ

ทีนี้นักข่าวก็ต้องถามโบสิว่าโบรู้เรื่องไหม
ที่เจิดไปก่อเหตุไปทำอะไรแบบนี้
แล้วที่จุดเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นสวนยางใช่ไหมใช่

คุณโบเนี่ยบอกว่าสามีเธอก็คือเจิดทำอาชีพประมูลปาล์ม
สวนปามก็อยู่ใกล้บ้านของอ้นนี่แหละอ้นผู้ตายอะนะ
โดยสามีเธอว่าจ้างในอ้นผู้ตายให้เฝ้าสวนปามให้

คืนก่อนเกิดเหตุเนี่ยปาล์มในสวนหายไปทั้งหมด
แล้วนอกจากนั้นยังมีพวกเครื่องตัดไม้ก็หายไปเครื่องหนึ่งด้วย
สามีเธอก็ไปถามลูกน้องใครเอาไปหรือเปล่าใครเอาไปหรือเปล่า

คนอื่นๆเนี่ยนะบอกว่า
เห็นในอ้นอยู่กับเครื่องตัดไม้เป็นคนสุดท้าย

เธอก็เล่าให้ฟังว่าสามีเธอตั้งใจเข้าไปถามว่า
ไปถามในอ้นว่าเอาเครื่องตัดไม้ไปหรือเปล่า
กลายเป็นว่าอ้นไม่พอใจ

มีการกระชากคอเสื้อแล้วก็เอามีดมาฟันสามีเธอด้วยครับ
ก็คือตอนที่ศพของอ้นยังมีมีดเหน็บอยู่ที่เอวด้วยไง
แต่นี่เป็นคำบอกเล่าของภรรยาผู้ก่อเหตุนะ

แล้วนั่นแหละคุณโบก็เลยบอกว่าเป็นเหตุให้สามีเธอต้องยิงปืนสวน
เพื่อป้องกันตัวเพราะถ้าไม่ยิงเนี่ยเชื่อว่าดีไม่ดี

โอ้โหแต่ยิงห้านัดเลยนะ
คือแบบเข้าอกเข้าเอวเข้าซี่โครงแบบนี้นะ
ทีนี้ล่าสุดเนี่ยตำรวจก็ออกหมายจับในเจิดคนนี้แล้ว
บันเจิดแสนกันค่ะอายุสี่สิบเจ็ดปี
แล้วตัวในเจิดเนี่ยอย่างที่บอกว่าเหมือนกับเป็นลูกคนใหญ่คนโตในพื้นที่อะ

เป็นน้องชายของกำนันในพื้นที่
แล้วก็เป็นน้องชายของนายกอบตที่อำเภอทุ่งใหญ่
ทีนี้ตำรวจบอกว่ายังไงก็ตามเดี๋ยวต้องเร่งตามจับกลุ่มตัว
แล้วก็มาดำเนินคดีต่อให้จะเป็นน้องชายของกำนัน
น้องชายนายกอบตแต่ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเหมือนกัน
ทำแบบนี้ก็ต้องโดนดำเนินคดีนะคะ